นี่ผลไม้ค่ะผลไม้นี้เรียกว่าใครที่อยากจะเหมือนกับเรียกว่ากินในช่วงปิดท้ายฤดูกาลอย่างทุเรียนเนี่ยต้องไปนะคะ
โดยเฉพาะทุเรียนอินซีหรือว่าปลอดสารพิษนะคะที่จังหวัดชุมพรแต่ไม่ไปไกลขนาดนั้นค่ะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวเสียงดีของเรานะคะพาไปที่นนทบุรีนี่เอง
ล้ำ เอาไปดูกันว่าทุเรียนอร่อยแค่ไหนค่ะ วันนี้นะครับใส่ชุดมาเข้ากับบรรยากาศของส

ส่งตรงมาจากเกษตรกรชาวจังหวัดชุมพรเลยครับไปชมกันเลย
ก็ทุเรียนที่กองอยู่ตรงนี้ไม่ธรรมดานะสิครับ

เพราะเป็นทุเรียนอินซีปลอดสารเคมีทุกขั้นตอนการผลิตเลยนะครับ
ส่งตรงจากเกษตรกรในจังหวัดชุมพร
ปากซอยสามัคคีจังหวัดนนทบุรีนี่เอง
ก็ต้องไปเยี่ยมเยี่ยนเอาใจแฟนคลับรายการตลอดข่าวเช้านี้

เอ๊ะ หรือเอาใจตัวเองกันแน่เนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ชาวสวนทุเรียนเกือบ หกสิบ เจ้าในอำเภอปะทิว
ท่าแซะพะโต๊ะสวี ทุ่งตะโกและหลังสวนในจังหวัดชุมพร
รวมตัวกันเริ่มทำสวนทุเรียนอินทรีย์
หลังปลายปีที่แล้วสวนทุเรียนของชาวบ้านเจอปัญหาฝนตกชุก
ประกอบกับใช้สารเคมีหนักมาหลายปี
ทำให้ต้นทุเรียนเริ่มอ่อนแอจนเกือบจะไม่รอด
หันมาใช้วิธีการใหม่ปลอดสารเคมีก็รอดมาได้ครับ
และได้พบกับประโยชน์จากวิธีนี้มากมาย
ได้เรียนรู้การใช้ปุ๋ยขี้ไก่ขี้ค้างคาวไส้เดือนดิน
สำหรับปรุงรสชาติของทุเรียนให้ถูกใจผู้บริโภคด้วย
การให้อาหารของเราเนี่ยเรามองในเรื่องของ

ในดิน แล้วก็บวกกับอุณหภูมิที่เหมาะสม
แล้วก็สารอาหารที่ชนิดพันธุ์ของทุเรียนเนี่ยมีความต้องการ
นั่นคือส่วนหนึ่งในการที่ทำให้มีรสชาติตรงกับความต้องการของผู้บริโภค
หวานมัน แล้วก็มีกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์ของทุเรียนน้อยลง
และการที่เกษตรกรขนทุเรียนจากชุมพรบุกไปถึงนนทบุรีครั้งนี้
เพื่อให้นักชิมได้ลิ้มชิมรสกับทุเรียนอินซีชุมพรที่ลองทำปีแรก
สำหรับประเมินผลในการพัฒนาคุณภาพต่อไปด้วย
ผมอยากให้ผู้บริโภคทุกคนเนี่ย ใช้ ใช้ลิ้นสัมผัส แล้วก็แยกแยะ
แล้วก็ช่วยเป็นผู้ให้คะแนน
มาดูความคิดเห็นของลูกค้ากันบ้างครับ

หลังชิมทุเรียนอินซีของชุมพรไปแล้ว

เพราะปกติไม่ค่อยทานแบบมันมันรู้สึกมัน

นุ่มนะฮะ โอเคโอเค อะโอเคครับ ค่ะ ตัวเนื้อโอเคค่ะ ค่ะ

โอเคค่ะน้อง
โอ้โห ได้ชิมแล้วตัดสินใจซื้อทันที
ทุเรียนล็อตแรกนี้ขนมาจากสวนเกือบ ห้าพัน ตัน

ลูกค้ามาชิมก็ติดใจซื้อกลับกันเยอะมาก
ทั้งหมอนทองแล้วก็ก้านยาว

ผมเองก็ไม่พลาดที่จะลองชิมบ้างเหมือนกันครับ
อันนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับ
เราจะมาชิมทุเรียนกันจากชุมพร

หมดลูกก็กินได้เพราะว่ารสชาติดีมากครับ

อร่อยมากละมุนนุ่มลิ้นมาก
ทุเรียนอินซีชุมพรมีกำหนดจะตั้งเต็นต์ขาย
ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
จนกว่าทุเรียนที่สวนจะหมดนะครับ
ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์สถานที่ขายฟรี
ให้ตั้งเต็นต์ขายเพื่อสนับสนุนสินค้าของเกษตรกรด้วย
ใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเกษตรกร
ชุมพรพร้อมแนะนำได้ด้วยนะครับ